เช้าวันนี้คุณผู้ชมตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าจับผู้ต้องหาเชื้อชาติอินเดียนะคะ
เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนค้ายาเสพติดรายใหญ่ในย่านสุขุมวิทย์ค่ะ
ต้องบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ
หลังจากที่มีการสืบสวนขยายผลเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเครือข่ายไอซ์ สี่ร้อย กิโลกรัม
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ ยี่สิบทับแปด ในซอยพร้อมมิตรสุขุมวิท สามสิบ
จับกลุ่มนายฮาปรีสซิงสัญชาติไทยเชื้อชาติอินเดีย
ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาสนับสนุนสมคบกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่าจากผลการสืบสวน
พบว่าผู้ต้องหาคนนี้มีความเชื่อมโยงจากเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด

โดยเฉพาะผู้ต้องหาที่ยึดของกลางเป็นไอซ์ถึง สี่ร้อย กิโลกรัมเมื่อเดือนกรกฎาคม
รวมถึงไอซ์ สองร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม ที่ลักลอบลำเลียงมาทางรถไฟเมื่อปีที่แล้ว
หลักฐานสำคัญก็คือหลักฐานการ โอนเงินไปกว่า สาม ล้านบาท
ให้ผู้ต้องหาไปซื้อรถยนต์มาดัดแปลงเพื่อลำเลียงยาเสพติดค่ะ
ด้านพลตำรวจโทสมหมายก็บอกนะคะว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบผู้ต้องหาทำธุรกิจบังหน้าหลายอย่าง
ค้าขายเสื้อผ้าห้องเช่า
เมื่อปีที่แล้วตำรวจเข้ามาตรวจค้นหาพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี
นำไปสู่การเชื่อมโยงถึงกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด

ถือเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมค้ายาเสพติดรายใหญ่ในประเทศไทยค่ะ
แม้จะยังให้การปฏิเสธแต่ก็ยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน
เชื่อมโยงกับนักค้ายาเสพติดภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ด้วย
เขาทำหน้าที่ยังไงสำหรับในขบวนการ เลขา โพยกวนเข้าใจไหมโพยกวน เอาเงินโอนไปให้กับ กับผู้ค้า สนับสนุน
มีหลักฐานว่าเขาโอนเงินไปให้นะคะ แน่นอนครับเพราะไม่งั้นออกหมายจับไม่ได้

เราต้องชี้แจงสารเยอะเลยนะ
สารสารท่านซักละเอียดอะไรเพราะฉะนั้น
ถ้าไม่สมบูรณ์พยานหลักฐานไม่แน่นเราไม่ได้หมาย
เครียดนะคะขณะที่ถูกตำรวจคุมตัวออกจากบ้านพัก
เพื่อนำไปสอบสวนต่อที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็มีการตรวจสอบการทำธุรกิจด้วยนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า
เบื้องต้นก็เตรียมที่จะอายัดทรัพย์สินและบ้านพักอาคารพาณิชย์ไว้
รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ